ไปหาอะไรที่หาทานยากกันบ้าง
อย่างเมนูลูกผักหวาน
อืมเคยได้ยินแต่ผักหวานใช่ไหม
แต่คราวนี้จะเอาลูกผักหวานมาทำเป็นเมนู

เป็นสวนของกำนันใจดีไง
ที่เราเนี่ยเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่า
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาเก็บได้ฟรี
อ๋อ เพิ่งจะเล่าไปเมื่อวานเนี่ย
เล่ากันไปสดร้อนวันนี้นำเสนออีกกับสวนแห่งนี้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ผักหวานป่ากำลังออกออกดอกออกผล
แล้วก็แตกยอดอ่อนให้ชาวบ้านได้เก็บไปทาน
เอาจริงนะถ้าพูดถึงลูกผักหวานก็ไม่เคยเห็นนะครับ

เพราะฉะนั้นอยากจะเล่าให้ฟังจริงว่ามันเอาไปทำเมนูอาหารได้มากมาย
แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนยิ่งอากาศร้อนผักหวานป่า
ยิ่งติดลูกออกผลมากเป็นพิเศษ

เป็นพวงแบบนี้เลยคล้ายมะเขือพวงเหมือนกัน

เขาบอกว่ามันค่อนข้างหายากนะ
แล้วส่วนใหญ่ชาวบ้านก็มักจะเก็บเอาลูกมันเนี่ยไปเพาะขยายพันธุ์ อ๋อ

สีสีเป็นมือสันวันดี

ก็เวลาหมอลำเวลาเขาจะเป็นพ่อพรามทำบุญทำพิธี
เขาจะบอกว่าวันนี้เป็นวันดี

คุณอ่านสคริปต์อะอ่านให้ตรงสคริปต์ก่อน

สีเป็นมือสันวันดี

สรุปว่าวันนี้มันเป็นวันดี
มีลูกผักหวานออกมากมายแบบนี้

เพราะว่ารสชาติมันดีหวานกรอบ
ทำได้หลายเมนูอย่างแกงหรือผัดก็ได้เช่นกัน

แต่ใส่ลูกผักหวานเข้าไปเห็นไหม
ลูกเขียวแบบนี้เวลาทานก็กรุบกับ

ก็บอกเลยว่าเป็นเมนูหาทานยากจริง
ลองดูถ้าคุณไปเที่ยวอีสานแล้วไปร้านอาหารป่า
อาจจะได้ทานแต่ต้องไปถูกช่วงถูกเวลา

ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะจากสวนกำนันใจดี
ที่ให้เราได้มาลุยมาบุกมาเข้าในสวนผักหวานแบบนี้
ไม่เคยเห็นเลยอะลูกผักหวานเหรอ?